ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวสมุทรปราการ
ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอนห้าทุ่มอะพี่อุ๋ย
ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายกลางถนนในหมู่บ้านเลยนะ
พอเปิดประตูออกมาดูสิ่งที่เห็นก็คือ
วัยรุ่นตีกันอาวุธครบมือเลยเดี๋ยวลองไปดู
ค่ะ
เฮ้ยกลับไปแล้วกลับไป
เฮ้ยถ้าโดนรถกู
เฮ้ยถ้าโดนรถกู
เรียกตำรวจเลย
ป๊า

นี่ค่ะดึกดื่นคนเขาจะหลับจะนอนค่ะ

หมู่บ้านทัศนีอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
กลางถนนกลางหมู่บ้าน
เจ้าของคลิปค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้นอนอยู่
แล้วเสียงมันดังมากจริงเลยเปิดประตูห้องออกมาดู
โอ้โหนี่คือสิ่งที่เห็น
วัยรุ่นนี่มีปืนกันด้วยนะน่าจะสามกระบอกมีมีดด้วยนะ
แล้วก็อีกฝั่งนึงมันก็เหมือนกับเป็นเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่แหละ
เขาออกไปห้ามเลยนะคะออกไปห้ามไม่ให้ทะเลาะกัน
แต่ไม่เป็นผลพอเหตุการณ์สงบลง
มีคนเจ็บนอนอยู่คนนึง โอ้ยก็ต้องช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ขับออกไปที่หน้าหมู่บ้านอ้าวมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนถูกแทงที่ขา

คนเจ็บบอกว่ากำลังขี่รถไปช่วยเพื่อนในหมู่บ้าน
แต่รถชนกับกลุ่มคู่กรณี
มีดที่พกมาแทงขาตัวเอง
เอ้าแต่ชาวบ้านที่เขาอดหลับอดนอนก็ต้องไปช่วยอะดู
ช่วยคนเจ็บครับเพราะว่ามีมีคนเจ็บล้มอยู่

ที่พี่ช่วยนำส่งโรงพยาบาลนี้กี่คนอะพี่
ช่วยในหมู่บ้านหนึ่งคนแล้วก็ออกไปริมถนนอีกหนึ่งคน

ที่รู้ที่เห็นก็คือเลือดน้องนอนนิ่งๆแต่ว่าเลือดเยอะมาก
หนึ่งในคนเจ็บนี้อายุสิบเก้านะฮะชื่อนวพล
บอกเมื่อคืนเนี่ยไปนั่งกับเพื่อนที่หน้าหมู่บ้านนั่งกันอยู่สักห้าคน
มีกลุ่มวัยรุ่นคาดว่าจะเป็นพวกเด็กช่าง
ขี่รถกันมาเกือบยี่สิบคน

แล้วพวกนี้มาถึงเนี่ยพอเจอกลุ่มของนวพลเขาเนี่ย

นี่เย็บอันนี้โอ้นี่แขนบวมเลย
คือนวพลบอกว่าพอกลุ่มพวกนี้เห็นพวกเขานั่งอยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ย
คนเนี่ยพวกยี่สิบคนเนี่ยวิ่งกรูลงมา
ไล่ทำร้ายเขาก็วิ่งหนีเข้าหมู่บ้าน

ถามว่าในหมู่บ้านมีเพื่อนอีกกี่คนบอกมีอีกสองคน
นี่รวมกันยังได้แค่เจ็ดเลยนะเนี่ยไอ้พวกนี้มายี่สิบนะฮะ
เสร็จแล้วก็เอาอาวกอาวุธออกมานะ
ตัวนวพลบอกว่าผมนี่ก็วิ่งหนีเข้าบ้าน
กลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีเนี่ยใช้ปืนไล่ยิงมาสองสามนัด
ตอนที่วิ่งหนีมาเนี่ยเสียหลักสะดุดขาตัวเองล้ม
ก็เลยถูกฟันเข้าหน้าผากเย็บไปเก้าเข็ม
สะดุดขาตัวเองล้มนี่ฮะ
ซึ่งยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องไม่เคยรู้จักกับกลุ่มคู่กรณีเลย
ก่อนเกิดเหตุฝั่งคู่กรณีเนี่ยขี่รถผ่านไปแล้วนะ
พอเห็นพวกเขาเนี่ยในกลุ่มคู่กรณีเนี่ย
ตะโกนกลับมาบอกเล่นเปล่า บอกเล่นเปล่า
แล้วไอ้กลุ่มพวกนี้มันก็วนรถกลับมาแล้วก็ไล่ทำร้ายเลยครับ
มีใครเป็นไรเปล่าวะน่ะ เข้าบ้าน
คือลงเข้ามายี่สิบคนเขาลงมาทำร้ายเราก่อน

เขาลงมาปุ๊บแล้วคราวนี้ ผมก็เข้าวิ่งเข้าไปที่บ้านไปเอาของมาใช่ไหมพี่
ผมก็เดินมาสองคนกับน้องผมอีกคนนึง เดินเดิน

แล้วเหมือนเขารู้เขารู้ตัวว่าเขาจะเสีย

ผมดันเข้าไปเหมือนรู้ว่าเขาจะเสียใช่ไหมพี่
เขาก็เลยเอาฟักปืนยิงผมปุ๊บผมก็วิ่ง
วิ่งหนีไปถึงตรงตรงไม้นั่นนะ
พี่ผมก็จังหวะมันยิงผมสะดุดขาตัวเองล้มครับพี่
เมื่อลุมฟันเข้าที่หน้า
มันฟันหัวเรา ใช่พี่มันรุมฟันผมครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่มีเรื่องอะไรกันมาก่อนเลยครับพี่ เราเรารู้จัก
โอ้โห นี่ดีนะไม่ยิงเอานะ

ไม่แต่ฟันอย่างนี้ฟันเข้าโอ้โหหน้าผากอย่างนี้
กะเอาตายเหมือนกันนะนี่นะ

ชาวโม่งชาวบ้านบอกไม่อยู่กันยังไง

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หรือว่าคลิปต่างที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้

เพื่อไล่ติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดี
ซึ่งผมว่าก็เป็นทางเดียวนี่แหละ
คือตำรวจต้องไปไล่จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้